ถ้าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาต้องนึกถึงก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงใช่ไหม
ขอโทษครับเดี๋ยวนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลียงด้วย
แล้วมาเป็นแบบหม้อไฟเขาบอกว่าน้ำซุปสูตรโบราณแบบนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของจันทบุรี
เพราะว่ารสชาติหอมอร่อยโดดเด่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ร้านที่จะพาไปวันนี้คือร้านกินเส้นกันกันแบบยอหญิง
หลายคนสงสัยโอ้โหต้องใส่สายเขียวแน่นอน
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังร้านนี้อยู่ในซอยข้างปั๊มน้ำมันปอตท.
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมีมุมไว้ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
ร้านไหนไม่มีไม่ได้นะเดี๋ยวนี้นะมุมถ่ายรูปนะ
แล้วก็มีนกสวยงามให้ดูเพลินแล้วก็สดก๋วยเตี๋ยวไปด้วย
นางจันทรารสชื่นครับเจ้าของร้านเล่าบอกว่าทีเด็ดของทางร้านนั้นหรือ
คือก๋วยเตี๋ยวในหม้อดินครับใส่น้ำซุปสูตรโบราณ
ทอดมาจากรุ่นคุณย่าคุณยายถ่ายทอดมาสู่รุ่นแม่แล้วก็รุ่นหลานนะครับ
คือน้ำซุปโบราณสูตรนี้นะเขาบอกใส่เครื่องเทศกับสมุนไพรสดมากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับ
ส่วนเมนูที่ลูกค้าติดใจต้องเป็นหม้อไฟนะจ๊ะ
มีทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูเลือกสั่งได้ตามใจชอบ
นอกจากนี้ยังมีเส้นต่างให้เลือกพี่ต้นชอบเส้นอะไร
เล็ก ครับ ที่เล็กก็มี หมี่ก็มีบะหมี่ก็มี
ส่วนถ้าใครติดใจแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มานะฮะ
รวมทั้งมีเมนูข้าวหน้าหมูสไลด์

แล้วก็โปะหน้าด้วยกำลังมาอีกเหมือนกัน

โอ้โห ของโปรดเลยอะ

เลี้ยงแล้วก็เป็นพวก ข้าว

ใช่ไข่ดองที่นี่จะเป็นดองซีอิ๊วค่ะ

ที่นี่จะเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีจากฟาร์มที่เพชรบูรณ์ค่ะ
หนูก็ชอบเส้นเล็กหนูไปแยกกับพี่ต้นเอา
ส่วนชื่อร้านชื่อร้านกอไก่ไม่หันอากาศยอหญิง

คือขอโทษเขาบอกว่าใช้ยอหญิงเนี่ยคืออยากให้แปลกไปจากเดิม
ไม่ได้หมายถึงกัญชานะ เออ นี่นี่นี่เห็นนะ หลายคนผมก็คิดว่าใช่ตอนแรก เอาเหรอ นึกว่าใช่แล้วนะอ๋อ
หลายคนบอกว่าคิดแบบนั้นนึกว่าใส่กัญชาไม่ใช่ครับ
แล้วราคาของก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ชามละสามสิบบาทไม่แพงนะฮะ
ข้าวหน้าหมูสไลด์เนี่ยห้าสิบบาทถ้าเป็นเนื้อสไลด์หกสิบบาท
เหมือนกันถ้าเป็นหม้อไฟหมูก็จะ๑เจ็ดสิบเก้าบาท
ส่วนถ้าเนื้อก็จะแพงหน่อยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ดูหม้อแล้วไม่แพงหรอกอิ่มจุกไป

ใครที่อยากลองความอร่อยนะครับแวะไปอุดหนุนได้ที่ร้านที่ผมบอกไปนะฮะ

ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ
กินเส้นกันที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
หรือว่าวันไหนไม่มั่นใจเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดโทรเลยครับ

แต่ว่ามันต้องอย่าดองอย่าดองข้ามคืน

แล้ว เป็นไงเ หมือน ไข่เค็มเลยทิ้งเนี่ย ปี เลยเค็มปีเลย เออ